แล้วก็ตกท่อลงไปโอ้โหแช่น้ำนานอยู่หลายชั่วโมง
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือเพราะว่าเขาหนาวสั่นนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างกำแพงเพชร
เข้าช่วยเหลือสุนัขเพศผู้ตัวใหญ่สีน้ำตาล
หลังจากที่พลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำ
บริเวณถนนสายกำแพงเพชรท่ามะเขือตำบลในเมือง

โดยเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกันนะคุณ

ต้องลงไปผูกไว้กับตัวสุนัขตัวนี้
ที่มีน้ำหนักถึง สามสิบ กิโลกรัมนะครับ
ก่อนที่จะช่วยกันพยุงสุนัขขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ

นะผมขึ้นมาได้แล้ว สงสารนะ น่าสงสารเรื่องของเรื่องเขาหนัก สามสิบ กิโลกรัม
ตัวใหญ่เขาอายุเยอะแล้วด้วยนะฮะ

แช่น้ำอยู่ภายในท่อระบายน้ำ

เพื่อคลายอาการหนาวนี่นะครับ

ด้วยความสงสารพร้อมกับนำน้ำนำอาหารมาให้กินนะฮะ
โดยก่อนสุนัขจะตกลงไปในท่อระบายน้ำ

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือนะครับ

ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้
จึงได้นำไปไว้ที่สมาคมชาวไร่อ้อย
เพื่อตามหาเจ้าของมารับตัวไปดูแลต่อไปนะครับ

นะฮะก็ต้องให้คนดูแลต่อไปนะครับ